กลับมาในช่วงนี้มาดูคู่รักนะคะสำหรับบีมาติกาแล้วก็ไฮโซกรคือช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่งจะคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะทั้งคู่นะคะได้เข้ารับพระราชทานพิธีน้ำสังนะคะคุณผู้ชมยังความปรับปลื้มใจแก่ครอบครัวอัฐกรสิริโพและจุลางกูลอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวบีมาติกาและกฎชกรจุลางกูล
เข้าเฝ้าทุนละอองพระบาทรับพระราชทานน้ำสัง

โดยทั้งคู่ได้โพสต์ภาพแห่งความปราบปลื้มปิติ

ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
รวมไปถึงสองว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
อย่างลีนาตาลีเจรวนลและน้ำหวานพิมรา

ซึ่งฝ่ายหญิงค่ะได้ถูกคุกเข่าขอแต่งงานไป

โดยมีเลิกเข้าพิธีมั่นและฉลองมงคลสมรส
ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
คือคู่นี้ก็บ่มเพาะความรักกันมา

แล้วเดี๋ยวปลายปีนี้ได้เห็นข่าวดีกันอย่างแน่น
จะต้องเป็นงานยิ่งใหญ่อลังการมากแน่เลย